เอาข่าวต่อไปเกิดขึ้นที่สงขลาเจ้าของผับดังที่หาดใหญ่ค่ะ
เขาชักปืนออกมายิงวัยรุ่น
เพราะว่าวัยรุ่นไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายพนักงานสาวภายในร้าน

ปืนเนี่ยมันกลายเป็นลูกหลงไปถูกสาวประเภทสอง
ซึ่งเขาอยู่บริเวณริมถนนหน้าผับ
เจ้าตัวไม่ได้หนีไปไหนหลังจากก่อเหตุนะคะยืนรอให้การกับตำรวจค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดึกเลยนะคะตีสองครึ่ง
ตำรวจภูทรหาดใหญ่ได้รับแจ้งมีเหตุยิงกัน
แล้วก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บบริเวณหน้าโรงแรมแห่งหนึ่งริมถนนนิพัฒน์อุทิศสอง
จุดนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใจกลางหาดใหญ่ค่ะ
และภายในโรงแรมมีสถานบันเทิงด้วย
หลังจากนั้นพนักงานสอบสวนเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พร้อมกับพันธุ์ตำรวจตรีเฉลิมพลรุ่งรัฐ
สารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.หาดใหญ่และชุดสืบสวน
ในที่เกิดเหตุนะคะพบผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย
นั่งอยู่ริมถนนค่ะชื่อว่านายปริญญาติเอียดย่อ
อายุยี่สิบห้าปีเป็นสาวประเภทสองนะคะ
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามอมอ
บริเวณหน้าท้องมีแผลหนึ่งแผล
โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีหาดใหญ่

แต่เคราะห์ดีนะคะที่กระสุนถูกกระเป๋าสะพาย
และถูกโทรศัพท์มือถืออยู่ในกระเป๋า
ก่อนที่กระสุนจะไปถูกหน้าท้องแบบถากเท่านั้น
ซึ่งกู้ภัยอย่างไรก็ตามค่ะปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แต่ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

นอกจากนี้เจ้าหน้าที่พบปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มม.
ปลอกและหัวกระสุนปืนขนาดเดียวกันหนึ่งหัว

ส่วนผู้ก่อเหตุชื่อว่านายโสโกศลแสงอรุณ
อายุห้าสิบหกปีเป็นเจ้าของผับ
รอมอบตัวกับตำรวจพร้อมกับนำปืนเก้ามม.
ที่ใช้ในการก่อเหตุมามอบให้กับตำรวจด้วยนะคะ
โดยให้การรับสารภาพเบื้องต้น
บอกว่าเขาเองนี่แหละเป็นผู้ก่อเหตุ
เพราะว่ามีวัยรุ่นชายเข้ามาทำร้ายพนักงานสาวในร้านก่อน
และหยิบมีดเข้ามาจะทำร้ายตัวเองด้วย
ก็เลยยิงสวนไปหนึ่งนัด
ทำให้วัยรุ่นวิ่งหลบหนีไป
กระสุนพลาดไปถูกสาวประเภทสองได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายนะคะ

พันธุ์ตำรวจโทนิมมานนิกูโน

เขาและพนักงานหญิงคนหนึ่งออกมาจากผับเพื่อเตรียมกลับบ้าน
ระหว่างเดินทางมาถึงหน้าโรงแรมมีวัยรุ่นผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
จู่กระโดดถีบพนักงานหญิงที่เขาเดินมาด้วยเนี่ย
ล้มลงเลยเขาก็เลยตะโกนต่อไป
แต่วัยรุ่นชายเนี่ยวิ่งไปหยิบมีดที่รถจักรยานยนต์
ซึ่งจอดอยู่ริมถนนแล้วก็กลับมาเข้ามาเหมือนจะทำร้ายร่างกายตัวเอง
ก็เลยตัดสินใจชักปืนยิงสวนไปหนึ่งนัด
เป็นการป้องกันตัววัยรุ่นชายคนนี้ตกใจ

ส่วนกระสุนเนี่ยมันพลาดไปถูกนายปริญญาสาวประเภทสอง
ซึ่งนั่งเล่นอยู่บริเวณหัวดับเพลิง
ห่างจากจุดเกิดเหตุที่เขาทะเลาะกันเนี่ยห้าสิบเมตรได้รับบาดเจ็บ
ส่วนสาเหตุยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะ
เบื้องต้นได้แจ้งข้อกล่าวหากับนายโกศล

ข้อหาแรกพยายามฆ่าและยิงปืนในที่สาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ
ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุมีใบอนุญาตค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดจากความรุนแรง